ทีนี้ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่อย่างที่เราเล่าไป

ท่านนายกก็เอาขนมไปให้กำลังใจ

แต่ก่อนที่จะลงพื้นที่ท่านนายกก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้
ท่านนายกก็ย้ำเลยว่ายืนยันว่าทีมหมูป่าทุกคนที่ยังรออยู่ในถ้ำที่ยังรออยู่ในเนินนมสาว
ทุกคนจะออกมาได้อย่างปลอดภัยนะคะ
พลเอกประวิทย์ก็บอกว่าเตรียมที่จะหารือเรื่องของการทำบุญประเทศ
หลังจากที่มันมีเหตุการณ์หลายเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านเราตอนนี้

พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีค่ะ
ให้สัมภาษณ์ก่อนที่จะลงพื้นที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ
และการค้นหาผู้สูญหายที่ภูเก็ตสำเร็จปลอดภัย
เพราะถือเป็นประสบการณ์ครั้งแรกในชีวิตของประเทศไทยนะคะ
ส่วนทีมหมูป่าหลังจากที่ออกมาได้แล้วบางส่วนส่วนที่เหลืออยู่ก็จะต้องทยอยออกมาให้ได้ครบ
แต่ไม่สามารถระบุวันเวลาหรือว่าไม่สามารถจะสัญญาได้ว่าเป็นวันไหนเมื่อไหร่ยังไงนะคะ
ทุกอย่างจะทำด้วยความปลอดภัยโดยเร็วที่สุด และจะต้องได้รับความเห็นชอบจากสอรซึ่งประกอบด้วยคนไทย คนต่างประเทศผู้ชำนาญการทั้งหมด
แม้แต่ตัวนายกเองนายกก็บอกว่าก็ไม่สามารถที่จะสั่งการได้นะคะ
พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
บอกว่าสุขภาพของทีมหมูป่าตอนนี้ที่อยู่ในการดูแลของแพทย์
ออกมาแล้วทุกคนแข็งแรงปลอดภัย
แต่ยังต้องตรวจสอบสุขภาพอย่างละเอียด
ทุกฝ่ายร่วมมือกันเป็นอย่างดี
ส่วนแนวทางการช่วยเหลือที่ยังเหลืออยู่รออยู่ในเนินนมสาว
ก็ต้องรอผลสรุปจากการประชุมของผู้บัญชาการเหตุการณ์นะคะ

ธรรมดาว่ามันคงมีสิ่งที่อาจจะไม่ได้ผิดพลาด

แต่สิ่งที่ทีมทำงานเขาพูดว่าการประเมินกันเนี่ย
ว่าสิ่งที่ผิดนั้นจะต้องมีมีผิดอีก

เหตุผลคือจะต้องไม่มีข้อผิดพลาดที่เคยผิดพลาด

เพราะฉะนั้นเขาก็ปิดประตูว่าข้อผิดพลาด
หรือข้อไม่เรียบร้อยหรือเป็นสิ่งเขาจะต้องไม่มีอีก
เขาขอให้ทีมทำงานทีมสนับสนุนเป็นชุดเดิมหมด
นี่เป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เขาต้องมาถอยหลังมาประเมินใหม่

รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงกลาโหมบอกว่าตอนนี้ภารกิจยังไม่จบ
เชื่อว่าคนไทยทุกคนส่งกำลังใจ
ทีมหมูป่าและเจ้าหน้าที่อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องพูดอะไรมาก
ขอชื่นชมการทำงานของหน่วยซิลนะคะที่ทำงานได้ดีมาก
วันนี้นายกรัฐมนตรีก็ลงพื้นที่คือไปทั้งที่ภูเก็ตแล้วก็ไปเชียงรายด้วยนะคะ
ติดตามการทำงานแล้วก็ให้กำลังใจกับเจ้าหน้าที่
ส่วนการทำบุญประเทศเดี๋ยวรอให้ทุกอย่างสำเร็จลุ้ล่วงไปก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวจะคิดเรื่องนี้ว่าจะมีการทำบุญใหญ่หรือเปล่านะคะ